แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินนะคะคุณที่เขารวมตัวกันค่ะช่วยเหลือพี่น้องชาวสกลนครค่ะ
ที่ได้รับประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะ
ค่ะเขาได้จัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นมานะ
เงินรายได้ทั้งหมดค่ะจะนำไปช่วยเหลือค่ะ
คอนเสิร์ตมีครั้งนี้นะคะมีชื่อว่าศิลปินรวมใจเราคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองค่ะคุณคะโดยโต้โผงานนี้ค่ะ
ว่าจำนวนผู้ชมที่มาร่วมซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้
แน่นพื้นที่จัดงานเลยค่ะ
เพราะนอกจากวงคาราบาลแล้วนะคะ

พาเรทกันมาร่วมโชว์ในงานนี้กันอย่างคึกคักเลยค่ะ
หนุ่มวงกลากบแท็กซี่
ไข่มาลีหัวหน้าพีเสดิร์ดพลพลค่ะ

เพื่อนศิลปินแล้วก็อีกหลายส่วนเลยค่ะ

ความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมนะคะ

รายได้ที่ได้จากการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ก็จะนำไปเยียวยานะครับ
ไปฟื้นฟูสภาพที่หลังจากน้ำท่วมแล้วครับ

ผมต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวศิลปินนะครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ

ก็ขอให้ดีวันดีคืนนะครับ

โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดเลย

ในพื้นที่จังหวัดสกลนครต่อไปค่ะ
ซึ่งยอดที่ได้รับแจ้งมาล่าสุดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นเงินสองล้านบาทแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงนะคะ
ศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดเลยค่ะ
หลากหลายเลยนะมารวมตัวกัน

ออกข่าวมาแบบนี้ค่ะก็อยากจะให้พี่น้องได้รับรู้
ว่ากำลังใจจากคนกรุงเทพก็ส่งไปถึงนะคะ ใช่แล้ว